วิธีการขายลอตเตอรี่ของผู้พิการทางสายตาเดี๋ยวนี้เนี่ย
จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานพร้อมกันค่ะ

อแกเรื่อยอะ เขาอัธยาศัยดีไหมเรียก
เรียกดีเดินผ่านก็ซื้อหวยไหมคะซื้อหวยไหมคะ
เสียงสะท้อนจากนายสมพงศ์มีสม
ซึ่งเป็นลูกค้าที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
จากนางสาวแดนใจใจเย็นเป็นประจำ
หลังรู้สึกประทับใจในถ้อยคำที่สุภาพ
ไพเราะอ่อนหวานของนางสาวแดนใจ
รวมไปถึงความตั้งใจในการทำงานหาเลี้ยงชีพ
เลือกได้เลยจ้า แปดสิบ นะจ๊ะ ซื้อวันนี้ก็ถูกวันนี้นะจ๊ะ
สิบบาททุกใบเลยจ้าเลือกก่อนได้นะคะแผงนี้ก็ยังพอมีรางวัลนะจ๊ะ
นางสาวแดนใจเป็นหนึ่งในผู้พิการทางสายตาที่ยึดอาชีพจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
จำหน่ายในย่านหลักสี่และอาศัยรายได้จากการจำหน่ายสลากนี้ในการเลี้ยงตัวเอง
นางสาวแดนใจเปิดเผยว่าเมื่อมองไม่เห็นจึงต้องใช้เสียงเรียกลูกค้าให้มีความไพเราะ
บวกกับต้องมีอัธยาศัยไมตรีที่ดี เพราะต้องการให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ
ไม่เพียงพูดจาภัยร้อเท่านั้นนะคะนางสาวแดนใจยังบอกกับทีมข่าวว่า
สามารถร้องเพลงได้ไพเราะอีกด้วย จะเพราะแค่ไหนนั้นไปฟังกันค่ะ
แม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่เมื่อลูกค้ามาซื้อ
นางสาวแดนใจก็สามารถหยิบสลากให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำเลยทีเดียวค่ะ
แสดงถึงทักษะและความจำได้อย่างดีเยี่ยม
ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาหลังรับสลากมาจำหน่าย
นางสาวแดนใจบอกว่ามีความสุขกับการทำอาชีพนี้
พร้อมยืนยันจะยังคงยึดอาชีพนี้ต่อไปค่ะ
ขายสลากเองตรงนี้มันก็มันก็ได้เรื่อยๆนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่ายังยังไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพค่ะ
จำหน่ายสลากเป็นอีกหนึ่งอาชีพของผู้พิการทางสายตา
หลายคนมักมีวิธีเรียกและดึงดูดลูกค้าที่แตกต่างกัน
แต่สำหรับนางสาวแดนใจแล้วการมีคำพูดที่ภัยร้อ
วกกับมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถือว่าเพียงพอและดีที่สุดแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ได้นะจ๊ะ มาดูไว้ก่อนก็ได้จ้า